คุณผู้ชมคะเรื่องของรับน้องรุ่นพี่ซ่อมรุ่นน้องโหดเนี่ย
มันมีอีกแล้วอะเราเล่าข่าวไปก็บ่อยนะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีรุ่นน้องเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็รุ่นพี่ซ่อมรุ่นน้องด้วยการถีบไปที่แบบยอดอกกลางอกเลย
รุ่นน้องคนนี้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะ
คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเปิดเทอมการศึกษาใหม่ของบรรดานิสิตนักศึกษาฮะ

เป็นข่าวอยู่บ่อยแล้วคุณยังทำกันนะยังแบบนี้ค่ะ
ครอบครัวของรุ่นน้องที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเอาผิดนะคะ
เขาไม่ปล่อยไว้แน่เขาก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสนโคครามนะคะ
ตอนนี้มีรุ่นพี่ที่จัดกิจกรรมบางคนมามอบตัว บางคนก็รับสารภาพ
แต่บางคนยังหนีครอบครัวของน้องที่เขาเสียชีวิตก็เลยบอกว่าอย่าหนี
มอบตัวเถอะมารับผิดเถอะก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันไป
นายพานุวัฒน์ทรงสวัสดิ์ชัยเป็นแอดมินเพจแอนตี้โซตัสนะคะ
เขาก็แชร์เรื่องนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุสิบหก เรียนอยู่ภาควิชาก่อสร้างสถาบันอาชีวะชื่อดังย่านมีนบุรี
ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนที่เข้าเรียนจะถูกรุ่นพี่บังคับให้รับน้อง
คือบังคับเลยนะว่าต้องมารับน้อง การรับน้องจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนอกเขตโรงเรียนค่ะ
ช่วงเวลาที่ต้องร่วมกิจกรรมก็คือหลังเลิกเรียน
มันก็เลยอยู่เหนือการควบคุมของทางโรงเรียนปัญหามันเลยเกิดขึ้น
ซึ่งเขาห้ามอยู่แล้วล่ะเขาห้ามแต่มันมันนัดกันต้องไปข้างนอกอะ
ก็เลี่ยงไงจะได้ไม่ถูกแบบอาจารย์ไม่รู้ครูไม่รู้คนไม่รู้
น้องก็ไม่กล้าขัดไม่ไปเดี๋ยวก็ รุ่นพี่ไม่ชอบหน้าเข้ากับเพื่อนไม่ได้
แล้วน้องคนนี้น้องนักเรียนอาชีวะที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาก็มีเพื่อนสนิทที่อยู่ทำกิจกรรมด้วยกันมาให้ข้อมูลผ่านเพจว่า
คือรุ่นพี่เรียกให้ไปหาที่บ้านอยู่ในพื้นที่สอนอโฆครามอะนะ
ทุ่มแล้ว เออพอน้องนักเรียนไปเนี่ยรุ่นพี่ซ่อมเลย ห้าทุ่ม
ทำโทษ แต่ทำโทษลักษณะไหนเนี่ยเพื่อนสนิทของน้องนักเรียนที่เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ได้บอกรายละเอียดนะแล้วก็มีช่วงจังหวะหนึ่งอะค่ะ
รุ่นพี่สั่งให้น้องที่เสียชีวิตเนี่ยวิดพื้น ลุกนั่ง กลิ้งตัวบนพื้น
น้องเขาหายใจไม่ทัน แล้วเขาช็อก หมดสติ แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
กลายเป็นว่าน้องคนที่ โดนที่นครปฐมชื่อน้องกรเนี่ยนะครับ
วันนี้วันจันทร์เนอะน้องกรเผาพรุ่งนี้ยังไม่ทันเผาเลย
ก็มีมาอีกเคสหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนเนี้ยมันมีอยู่ในเคสในที่ส่งมาทาง inbox โทรศัพท์ผมเนี่ย
มีสาหัสอยู่อีกประมาณสักสองสามลาย
ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะครับแล้วก็ไม่ชอบระบบรับน้องด้วยนะครับ
แต่ว่าก็โดนเรียกให้ไปซ่อมนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยน้องเป็นโรคภูมิแพ้แต่ว่าไม่มีใครทราบ
แต่น้องคนที่แจ้งผมเนี่ยทราบแล้วก็คาดว่าน่าจะโดน ไปซ่อมนี่แหละครับ
ไปซ่อมแต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้บอกใครว่าโดนซ่อมอะนะ
คงจะลุกนั่งวิดพื้นกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรทำนองนั้นนะครับ
แล้วก็ประกอบว่าน้องเขาเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยครับ แต่ไอ้ทำร้ายร่างกายเนี่ยผมยังไม่มั่นใจ
เพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเราก็ยังติดต่อไม่ได้ครับคุณพ่อก็ยังไม่รับสาย
ทางสถาบันอาชีวะแห่งนี้นะคะก็บอกว่ารับทราบเรื่องแล้ว
ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคุยกับผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิตแล้ว
ทางวิทยาลัยอาชีวะแห่งนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมที่วิทยาลัยจัดขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นนอกสถานศึกษาก็ให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
ถ้าพบว่าเป็นการรับน้องจริงก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมาย
ต้องถูกให้ออกจากสถานศึกษาตามระเบียบ
ก็นี่ไงรุ่นพี่มันก็ไปจัดนอกสถานศึกษาตลอด
กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้ค่ะ
ทางสพโคครามรายงานเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ
ว่าเกิดขึ้นสิบเก้ากรกฎาคมช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
ตัวน้องผู้ตายไปหากลุ่มรุ่นพี่ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยรามอินทราหกสิบสอง
แล้วรุ่นพี่เขาอยู่เป็นสิบคนเขานั่งสังสรรค์กันอยู่
รุ่นพี่ที่ก่อเหตุบอกกับรุ่นน้องผู้ตายคนนี้นะ
บอกว่าทำไมไม่ค่อยมาเรียน อืม เดี๋ยวเรียนไม่จบหรอก
หลายครั้งแล้วนะก็เลยซ่อมก็เลยลงโทษน้องเขา
ให้กลิ้งอยู่ในซอยข้างบ้านนะคะแล้วก็พารุ่นน้องคนนี้ไปคุยในห้องในบ้าน
ปิดไฟคุยคือเหมือนปิดไฟแล้วก็ด่าลุมด่าว่ากล่าวตักเตือนอะไรแบบนี้
รุ่นน้องคนนี้ต้องยอมต้องยอมให้รุ่นพี่ซ่อมอีกรอบอะค่ะ
จากไปกลิ้งในถนนแล้วนะ ครับ ยอมรุ่นพี่ทำแบบนี้ค่ะ
เอาเท้าเตะไปสองครั้งแล้วก็เดินออกไป แล้วน้องรุ่นน้องคนนี้ก็ล้มลง
รุ่นพี่ที่นั่งอยู่ในบ้านก็เลยเปิดไฟพอเปิดไฟปุ๊บเพิ่งเห็นว่ารุ่นน้องคนนี้อาการไม่ดี
เพราะว่าตอนถีบอะปิดไฟมืดหมดเลยอ่าก็เรียกเพื่อนให้มาช่วยพารุ่นน้องคนนี้
ไปส่งโรงพยาบาลนพรัชแล้วสุดท้ายเขาไปเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่ากลุ่มรุ่นพี่ก็ทยอยมาพบพนักงานสอบสวนบ้างแล้ว
ในช่วงบ่ายวันนี้รุ่นพี่คนที่เตะใส่รุ่นน้อง
ก็ถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แต่รุ่นพี่คนอื่นก็ต้องดูพฤติกรรมว่าใครร่วมก่อเหตุในลักษณะไหนยังไงบ้าง
แต่คนที่ร่วมกันทั้งหมดก็ต้องโดนกันหมดเลยนะคะ
ไปสั่งสอนเขาที่เขาไม่ค่อยมาเรียนโอ้โหแล้วพฤติกรรมไอ้พวกนี้นี่โอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีเหลือเกิน
สังสรรค์กันสี่ทุ่มห้าทุ่ม นั่งกินเหล้าใช่ไหม
ถ้าเป็นผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมก็ไม่ยอมนะถ้าลูกผมต้องมาเจอแบบนี้นะ
ก่อนไปเจอตำรวจก็เจอเจอผมก่อน จะได้ถามถามเฉย